มาแบบนี้ไม่ให้เสียศักดิ์ศรีเลย

พาไปอาสมรือศรีที่
โป๊งเหน่งเนี่ยเคยเคารพแล้วก็ศรัทธามากตอนที่มีชีวิตอยู่นะคุณผู้ชม
ณตอนนี้ลูกเนี่ยสืบสารต่อเลย
มาคราวนี้พ่อไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรเฮงทำต่อเอง
นี่ค่ะคุณเฮงพาไปทำบุญที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ที่อำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยานะ
ไปกับเห็งเชิญยิ้มนี่แหละลูกชายนักแสดงตลกผู้ล่วงลับ

แล้วบอกเลยว่าช่วงที่พี่โป๊งเหน่งหรือว่าพ่อโป๊งเหน่งนี่นะมีชีวิตอยู่
ชวนแฟนคลับนักเสี่ยงโชคพี่แจ๊กกะลินพี่แกก็เคยชวนไปถูก

ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ประจำเลยนะแล้วเมื่อวานนี้ค่ะเฮงเชิญยิ้ม
เดินทางไปไหว้ปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารทองเจ้าสัวเหงคุ้นชื่อกันไหม

คนที่ชอบตัวเลขเนี่ยคุ้นชื่อกันอยู่แล้วชื่อนี้เพราะว่าอะไรเขาขอแล้วเฮงขอแล้วปังจริง
แล้วก็เป็นการทำบุญเนื่องในวันออกพรรษาอีกด้วยคุณผู้ชม
และที่สำคัญค่ะก็ตั้งใจจะทำทานตามท่านฤษีต้องการก็คืออะไร

นี่คนที่ได้โชคได้ลาบกันไปแล้วเขาเอาฟักทองมาถวายค่ะ
ด้วยการเตรียมนำไปบริจาคกับชาวบ้านก่อนเอาไปไหว้เสร็จปุ๊บแก้บนเสร็จปั๊บ

ทำของหวานว่ากันไปถูกต้อง
น้ำยังไม่ลดนะน้ำยังท่วมหลายพื้นที่อยู่
เพราะฉะนั้นค่ะก็เอาไปช่วยกันประกอบอาหารกันได้
แต่ก่อนที่จะไปทำทานเห็งก็ไม่ลืมค่ะ
พาไปดูจุดไฮไลท์ของที่นี่
คุณดูให้ดีนะคะเดินทางมาทำบุญที่อาสมฤษีแห่งนี้
หลายคนบอกว่าต้องแวะมาที่อ่างนี้ด้วยจะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างไปดูค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆไทยรัฐทีวีทุกท่านนะครับ

ได้มีโอกาสมาที่อาสมฤาษีเนนพอดีนะครับ
เพราะว่าพอดีท่านฤาษีเนรท่าพุทธคุณครับ

จะเอาฟักทองไปช่วยแจกนะครับคนน้ำท่วมนะครับ
ไม่ลืมครับที่จะเอาตัวเลขอ่างน้ำมนต์ครับ
มาฝากแฟนๆไทยรัฐทีวีทุกๆท่านนะครับ
ชาวบ้านได้ฟักทองพวกเราได้ตัวเลขนะคุณผู้ชมนะ
เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างอะพี่แจ๊คบอกว่าชัดใช่ไหม อะแม่นอยู่ มีเก้าด้วย หนึ่งห้าหก แปดแล้วอีกอันอะไรอะคะ เก้าโอ้มันกลับหัวกลับหาง เก้าบางคนก็บอกมีเจ็ดด้วยแล้วก็เป็นศูนย์ก็ได้ แปดเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งห้าห้าหรือสองก็ได้ เลขมัน
ก็ดูชัด ชัดเหมือนกันนะ เยอะนะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้
ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย

เลขมันก็ดูเยอะนะชัดเหมือนกันนะ